หลุยเฮเดสันกันบ้างดีกว่านะคะคนนี้เป็นพระเอกลูกครึ่ง
หน้าหล่อหุ่นก็แซ่บหุ่นก็เสีย
ล่าสุดต้องยกให้เป็นพระเอกสายบู๊เบอร์ใหม่เลยนะเห็นว่า
ไปลงละครค่ายโคลิเซียมค่ะแต่ก็โดนทักอยู่ว่า
จะมาเล่นบทบู๊ตัวผอมไปนิดนึงนะคะ
ก็เลยโดนสั่งปั๊มน้ำหนักด่วนเลยปั้นกล้ามด่วนเลยค่ะ
ส่วนงานโครงการวิ่งที่เจ้าตัวเป็นผู้จัดกับแชฟวรากร

ถือว่างานแรกก็เมคมันดีได้ไม่ใช่เล่นเลยจ้า
เขาอยากได้คือในเรื่องผมจะเล่นเป็นทหาร

แต่ว่าด้วยที่เราแบบฝึกวิ่งอะไรด้วย
ก็เลยน้ำหนักมันก็เพิ่มช้านิดนึ

แล้วครับตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่เดือนเดียวครับ
ก็เป็นเดินวิ่ง ห้า กิโลกับ สิบ กิโล
จะได้เห็นกางเกงขาสั้นของน้องหลุยเนอะ

ก็เลยแบบกล้ามชัดแต่ตัวอาจจะแบบบางหน่อย